วันนี้ค่ะช้างศึกทีมชาติไทยนะคะมีคิวที่จะลงประเดิมสนาม
ในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับเจอกับติมอลเลสเต้

ก็ออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมโดยใช้หลักจิตวิทยาค่ะ

แต่อย่างไรก็ตามค่ะธนบูลเกษารัฐ
หนึ่งในผู้เล่นชุดแชมป์สองครั้งหลังสุดของทีมชาติไทย
ก็บอกว่าเท่าที่ศึกษามา
จุดเด่นของติมอลเลสเต้อยู่ที่ผู้เล่นในแนวรุก
ซึ่งมีความเร็วส่วนจุดอ่อนคือ
ไปถึงมีช่องโหวในเกมรับด้วยค่ะ

เกมนัดแรกก็มักจะมีความกดดัน

แต่เมื่อลงสนามก็ต้องตัดเรื่องทั้งหมดทิ้งไป

ต้องเล่นในแนวทางของทีมมีสมาธิให้มากที่สุด
และต้องเตือนตัวเองว่าเราไม่เคยได้แชมป์อาเซียนมาก่อน
เพื่อให้ยังมีความกระหายที่จะประสบความสำเร็จ
พร้อมกับทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าอยากจะเห็นแฟนบอลเข้ามาเต็ม
ความจุของสนามราชมังคลากีฬาสถานอีกครั้งค่ะ
ก็บอกค่ะว่าทุกคนยังรู้สึกว่านี่คือเกมเย่าของตัวเองนะคะ
แต่ก็ยอมรับค่ะว่าจุดอ่อนของทีมคือเกมรับ
แต่จุดแข็งก็คือเกมลุกแล้วก็ความเร็ว
ดังนั้นตีมอลก็จะสู้กับไทยโดยใช้จุดเด่นของตัวเอง
จะพยายามพาบอลเข้ามาเล่นในแดนของไทยให้ได้มากที่สุด
นอกจากนี้วิกตอร์ยังบอกด้วยนะคะว่าก็มีการเก็บตัวที่ญี่ปุ่นนะคะ
ได้รับประสบการณ์ที่ดีมากจากการแข่งขันฟุตบอลชายในเอเชียนเกม สองพันสิบ
ที่อยู่ร่วมสายกับทีมแกร่งนะคะมีทั้งจีนสหรัฐอาหรับเอมิเรตแล้วก็ซีเรีย
นอกจากนี้ก็ยังได้ความมั่นใจจากเกมอุ่นเครื่องล่าสุดที่เสมอกัมพูชา สองสอง นะคะ
แม้ว่าทุกคนจะยังหนุ่มและมีประสบการณ์น้อย
แต่ก็ทดแทนด้วยความมุ่งมั่นและสปีริตทีมที่ยอดเยี่ยม
ซึ่งก็เชื่อว่าจะสร้างความลำบากใจให้กับทีมชาติไทยได้ค่ะ
เกมระหว่างทีมชาติไทยกับตีมอลเลสเต้นะคะ
ลงสนามวันนี้ค่ะเวลาสิบเก้านาฬิกาที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน